ไปดูแฟนเก่าฉันดีกว่า
แฟนเก่าอะ ทำไมกล้าพูดขนาดนั้นน่ะ

ไหนก็เป็นออนภาแล้ว

ให้กับจุ๋ยไปอะ ให้เขาไป

อ๋อเหรอไม่ใช่ค่ะ
งานแต่งงานสำหรับพุทธนะครับกับจุ๋ยเนี่ย
ก็จะเดือนนี้แล้วนะคะก็คือวันที่สิบเก้านะใช่ไหม

ซึ่งล่าสุดเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ
ที่ไปเที่ยวเมียนมากันว่าบินไปขอลูกหรือเปล่า
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทริปเมียนมาเนี่ยไปทำบุญตามปกติ
แต่ว่าก็ไม่ใช่จะไปขอลงขอลูกหรอกอย่าลืมสิยังไม่ได้แต่งงาน

เออถ้าสมมุติว่าแต่งงานแล้วสิรับรองเลยจะไปขอแน่นอน
ส่วนเรื่องการแต่งงานเนี่ยนะทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาก็

และเสร็จแล้วเนี่ยยุ่งกันไปหมดเลยทุกเรื่องราว
แล้วก็กลัวว่าจะแจกการ์ดไม่ทันด้วย
ดังนั้นเนี่ยนะกลัวว่าจะไปหาเพื่อนหรือว่าคนสนิทเนี่ยไม่ทัน
ก็เลยอยากจะอาจจะไลน์กันไปบอกต่อกันไปฝากการ์ดกันไปให้กับผู้จัดกงจัดการไปบอกกันนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขากลัวมากคือสถานที่เขาเล็กมากเขาจัดที่ไหน

คนน่าทานจะเยอะมากเลยทีเดียวนะ

ก็แสดงความก็ต้องไปสิ
พุทธไม่ไปได้ไงล่ะ ก็ผมเขียนนก

ฉันไม่ได้มีเพื่อนในวงการเยอะไหมวะ

บางทีคุณก็ไม่ไปคุณก็พูดไปเรื่อย

บอกว่าแอบคบพ่อใหม่สงการเตชะนรงค์เนี่ย
ยังถูกชาวเน็ตพูดถึงกันเยอะ

โป๊ะแตกเหรอรายการโป๊ะแตกเหรอ

แล้วคืออะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้เรื่อง เสร็จแล้วปุ๊บเป็นคุณนายม้าทำอย่างนี้ไง

แต่เสียงมันออกในไวเล็ตไงว่าใครเป็นคนบอก

เอออีกวันหนึ่งพี่ปิดอย่างนี้แล้วพี่ก็พูด

วันนี้ชาวเน็ตก็เลยพากันไปขุดคุยเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย

ซึ่งถ้าสมมุติคนบางคนก็บอกว่ามันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เพิ่งเดือนสองเดือนนี้

แล้วก็แมทเองก็อยู่นิ่ง

หลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยกระหน่ำคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของส่วนตัวของเธอ
แม้จะลงรูปภาพไปทำงานก็ถูกชาวเน็ตคอมเมนต์เรื่องความสัมพันธ์

โดยการตอบโต้ของนางเอกครั้งนี้
นางตอบแบบเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะฮะ

ถ้าไม่ได้แย่งสามีใครจนเขาต้องหย่า

เพราะถ้าเป็นเรื่องจริงคุณหน้าด้านมาก
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
เจออย่างนี้ปุ๊บนางก็ของขึ้นสิ

นางถามกลับเลยมีเงินเสียค่าปรับไหมคะ

หากคุณรู้ดีรู้จริง

แต่ถามว่าคุณรู้ดีมาจากไหน
ถึงมีสิทธิ์มาตัดสินแบบนี้
อันนี้ข้อความหนึ่งนะฮะยังมีอีก

ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันไง
นางก็เลยนิวจิ๋วใส่หน่อยนึกออกไหม
ล่าสุดมีข้อความที่ชาวเน็ตคอมเมนต์ว่า

คือแบบคนแบบว่าเห็นนางตอบโต้อะไรอย่างนี้
นางก็ตอบว่าถ้ามั่นใจในตัวเองว่าไม่ได้ทำอะไรผิด

รุณาให้อากาศเขาอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะ

ทำไมเขาเลิกกับแอปมาตั้งสองปีแล้วเขาจะมีแฟนใหม่ไม่ได้เลยเหรอวะ

เขาเลิกกันแล้วเขาเซ็นใบหย่ากันแล้วต่างคนต่างไปอะไรอย่างนี้
แต่อาจจะเป็นเพราะคุณแอปประกาศไปแล้วหรือเปล่าว่ารอหย่าอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็อย่าลืมนะว่าพอเขาเซ็นใบหย่าแล้วข่าวมันถึงได้เพิ่งจะหลุดออกมานะ
ว่าแมทกับสงการเขาแบบว่าคบหา
มันเคยเป็นอักษรย่อเราก็เคยเอามาอ่านแล้ว
แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาไง เอานะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากมายแล้วปวดหัว เนอะ เออ ทำไม
ล่ะ เออ เอาละครับ ไอ้คนที่บอกเรื่องของเขาเรื่องเขาแต่โอ้ย อะไร ยังไง นี่แหละพอกันเลยเนี่ยเองนั่นแหละสองคนน่ะ ลำไย
โอ้ม้าม้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้บอกบานแต่อยากรู้เรื่องชาวบ้านเยอะที่สุด

ไม่รู้ฉันนั่งอยู่เฉยทุกคนก็เข้ามาเล่าให้ฉันฟังเองดูไหมล่ะดูไหมล่ะ
ดูไหมล่ะเขาเล่าว่ายังไงไหนเล่า เปิดให้ดูตลอดไม่ใช่เหรอสบายใจไม่ชอบไหมล่ะ happy กันไหมล่ะ ไม่มีใครเล่าหรอกไม่มีใครเล่า สนใจ เขาเล่าว่ายังไง ใครเล่านี่ใครเล่า เออเออ ใครเล่า
ทีหลังก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฉันฟัง ทุกเรื่องเลยฮะ ไม่เรื่องอะไรเนี่ยถามเรื่องอะไร
เมื่อกี้ที่คุยกันอยู่ในเรื่องอะไร ไม่เขาบอกบอกว่าฉันน่ะผู้รู้
ตื่นเพื่ออะไรบอกว่าฉันนี่ไม่เคยอยากจะรู้เรื่องอะไรนะแต่มีคนจะวิ่งเข้ามาเล่าให้ฉันฟังทั้งนั้น อ๋อ เดินอยู่ในห้างก็มีคนเจ้าตัวมาเล่าให้เองให้ ฟัง เลย เอ อ ไปกินข้าวอย่างเงี้ยอ้าวตายเออแม่กอดกันเออเอาเล่าใหญ่เลยปับปับปับปับปับ
นี่ เคยเห็นปาร์ตี้วันเกิดหรือไม่ก็ baby shower นะครับ ไปเป็นทหารเหรอ
ล่าสุดเทรนด์ใหม่คนบันเทิงกำลังอินนะครับ
นั่นก็คือเมื่อพระเอกหนุ่มรูปหล่อมิคทองระยะหรือว่าทิศมิกนะครับ
เพิ่งลาศึกจากการเป็นพระมาหมาดเนี่ย
ขอจัดปาร์ตี้อำลาเพื่อนฝูงก่อนเข้ากลม
นั่นแน่งานนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับ

เรียกว่าเป็นการสังสรรค์กันแบบเบาเขาว่างั้น
สำหรับหนุ่มมิกน่าชื่นชมเพราะเป็นลูกผู้ชายตัวจริง
สมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารเองแบบแมนหล่อเท่นะครับ
ก็เรียกว่าหลายคนบอกขอส่งกำลังใจกันแล้วกัน

แต่จริงเนาะเขาบอกว่าดาราเป็นอาชีพที่จัดปาร์ตี้บ่อยกันจริงเหลือเกินเนาะ

วันเกิดลูกจะคลอดลูกอะไรก็จัดหมด

เยอะมีการ แต่หนูคนเชิญคุณแม่ไปงานเยอะมากทำไมคุณแม่ไม่ไป

รับก็ไม่ไป เอ๊ะมาถามหนูทำไมโทรหาพี่มดเลยค่ะ
พี่มดเขามีผู้จัดการส่วนตัวเขามีคนดูแล
เขาจะรับโทรศัพท์จากแดนไกลเท่านั้น ผมบอกไว้แค่นี้ อีบ้า

เขาจะรับโทรศัพท์จากแดนไกลเท่านั้น
อีบ้าอีหนุ่มอีแว้งอีอุบา
ทีหลังก็ไม่ต้องแบบว่าเบรกกันสักครู่